เขาจะไปหาเครื่องสูบน้ำมันหายไป

ไปเจอศพห่อในผ้านวม

แล้วจะมีหัวของผู้ตายโผล่มานิดนึงด้วยนะ
ตำรวจสพทัพสแก่จังหวัดประจวบคิริขันไปเลยครับ
สระน้ำขนาดใหญ่พื้นที่หมู่สี่ซอยกินรีบ้านวางยางตะบนอ่างทอง
ชาวบ้านเนี่ยไปเจอผ้านวมอันนี้สีครีมลายการ์ตูนมัดเป็นก้อน
ลอยห่างจากชายตลิ่งประมาณ สี่ห้า เมตรครับ
ชาวบ้านก็เลยเอาไม้เขียดูเขียมาเข้าฝั่งเข้าฝั่งมาดิดูได้อะไร
ก้อนผ้านวมนี้มันส่งกลิ่นคละคลุ้งไปทั่วปลายห่อผ้ามีศีรษะมนุษย์อยู่ครับ
แต่ไม่มีเส้นผมนะ ส่วนที่เป็นใบหน้าเนี่ยโผล่มาด้วย
ห่อผ้าเนี่ยโดนรัดด้วยสายสเตย์ครับที่ใช้สำหรับรัดของท้ายรถบรรทุกอะ
แล้วก็มีเชือกมัดผูกโยงไว้กับเครื่องสูบน้ำ
เพื่อถ่วงน้ำอำพรางศพนั่นเอง
คนที่ไปพบศพคนแรกเป็นชาวบ้านเนี่ยบอกว่า
ตอนนั้นเนี่ยเขาไปเดินดูเครื่องสูบน้ำในสระน้ำ

เครื่องมันหายไปเขาเลยไปหารอบสระเลย
ดันไปเจอห่อผ้าห่อผ้านวมเนี่ยลอยอยู่ในสระน้ำ
พยายามเพ่งดูใช่ไหมใช่คนไหมนั่นน่ะ
เป็นร่างคนจริง ร่างคนจริงๆด้วยโดนห่อไว้ครับ โอ้โห
เขารีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านเลยแล้วก็แจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
เบื้องต้นคาดว่าผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมานานแล้ว
นานจนไม่สามารถระบุเพศได้คุณผู้ชม
คือสภาพศพก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรแล้ว
ก็ต้องส่งไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจครับ

และเร่งสืบหาที่มาของผู้เสียชีวิตต่อไป

ยังไม่มีการแจ้งบุคคลศูนย์หายแต่อย่างใดนะครับ